แต่ว่าเขาเนี่ยไปมีเรื่องกับ

หน้ากันถ้าแค่เถียงกันก็อาจจะพอเคลียร์ได้

พี่ปาดหน้าขึ้นมาผมเบรกให้เบรกผมพังอะ
เปลี่ยนเบรกให้ผมเปล่าเป็นตำรวจมาโชว์ปืนแบบนี้ก็ไม่ใช่

ของผมเสียหายเนี่ยคุยกับผมก่อน
อ้าวอ้าวพี่ปาดหน้าของผมพัง

ตรงเข้าตรงซอยแล้วมา ขึ้นรถมึงขึ้นรถมึง
พี่จะมาโชว์ปืนพี่เป็นตำรวจก็จริงแต่พี่จะมาโชว์ปืนมันไม่ใช่

มึงเป็นผู้หญิงคนเดียวเนี่ยมึงจะกลัวไหม
ผมไม่เคยถ้าผู้หญิงเขาจะไม่ขับรถปาดหน้าพี่
ไม่ปาดหน้าหรอกมึงบึ้มบึ้มกูก็เลี้ยวฝ่าแซงมาเนี่ย

ผู้ชายที่ขับรถกระบะบรรทุกมะพร้าวเนี่ยขับช้า
นึกว่าแกล้งขับช้าขวางนะครับ
ก็เลยปาดหน้าแล้วเบรกกระทันหันไอ้รถกระบะ

คือเขาบรรทุกมาคงหนักอะเบรกเบรกมันเบรกเบรกกระทันหันมาก
แล้วเบรกมันพังคุณผู้ชมต้องย้ำย้ำย้ำย้ำย้ำถึงถึงเบรกอยู่นะฮะ
คราวนี้จะเอาเรื่องรถเก๋งนะสิแต่ผู้ชายในรถเก๋งนะครับ
เอาปืนออกมาขู่ว่าผมเป็นตำรวจก็จอดเถียงกันเหมือนในคลิปนั่นแหละนะครับ
ถามว่าผู้ชายที่โชว์ปืนเป็นตำรวจจริงหรือเปล่านะครับ
ผู้ชายที่ขับรถส่งมะพร้าว ก็ถ่ายคลิปชี้แจงใน เวลาต่อ มาว่า ก็ วันนี้ผมอยาก จะพูด ว่า
ผู้ชายที่โชว์ ปืนเขาก็ เป็นตำรวจจริงๆ แหละ เกี่ยวกับ เรื่องคลิปที่ ว่าที่ผมลงไป
แล้ว ในที่สุด พี่เขาก็ ยอม ชดใช้ ค่าเบรกที่ มันพังนะครับ ว่า รถตำรวจ เขามาปาดหน้านั่นแหละอืม โอเควันนี้ผมไป ตกลง

และผมก็ ผมก็ไม่อยากไม่อยากมีปัญหานะเพราะว่าเขาเป็นตำรวจ
ถ้าเรามีปัญหากับตำรวจมันก็จะไม่จบไม่สิ้น
ผมก็เลยเลือกที่ว่ายอมยอมความไป
แล้วก็ให้เขาชดใช้ค่าเสียหายมา
ก็วันนี้ผมก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่เป็นที่เรียบร้อย
ก็ต่างคนต่างไม่มีอะไรต่อกัน

หรือว่าไม่ว่าใครหรือว่าตัวผมเอง
แต่ก็อย่างนี้อย่างนั้นยังว่าเขาเป็นตำรวจ
คือซ่อมรถให้พี่เขาพี่เขาโอเค
คนอาจจะถามแล้วเรื่องเอาปืนขู่อะ
คือตรงนี้คือคู่กรณีไม่ได้แจ้งไง
ตำรวจเขาก็เลยไม่แจ้งงั้นก็ไม่เป็นไรนะ
ถือว่าไม่ติดใจเอาความนะนี่ฮะ